เช็คดวงกันแล้วนะคะว่ากันว่าดาวพระเคราะห์ทั้งห้าเนี่ยมารวมตัวกันคุณ ชนะรวมตัวกัน
จะส่งผลทำให้สามราศีนั้นดวงดีขึ้นทันทีนะคะ
แล้วจะมีราศีของคุณผู้ชมหรือไม่ติดตามได้เลยกับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่

สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จะมีปรากฏการณ์การรวมตัวกันของดาวพระเคาะทั้งห้าดวงที่ราศีมังกร
ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ
โดยปรากฏการณ์การรวมตัวของดาวทั้งห้านี้ค่ะ
ส่งผลทำให้สามราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะคือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าดวงชะตาของคุณจะดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
แต่รับรองว่าถึงจุดหมายปลายทางถึงความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับปรากฏการณ์การรวมตัวของดาวพระเคราะห์ทั้งห้าดวงนี้นะคะ
ส่งผลดีโดยตรงกับชาวราศีมังกรค่ะ
ทำให้ชาวราศีมังกรนะคะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตค่ะ
สิ่งไหนที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้หรือว่าไม่น่าจะสำเร็จ
ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จแบบฟุกแบบเกินความคาดหมายนั่นเองค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงชะตาดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะ
สำหรับชาวราศรีมีนค่ะเรียกได้ว่าแต้มบุญของคุณเริ่มทำงานแล้วนะคะ
เพราะในจังหวะที่ดาวพระเคาะมีการมารวมตัวกันทั้งหมดห้าดวงนี้ค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศรีมีนดวงชะตาดีขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ถึงแม้ว่าเงินทองที่จะเข้ามาในช่วงนี้จะเป็นเงินทองก้อนเล็กนะคะ
แต่หมอไก่ขอให้คุณอดทนอดใจรออีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ
ดวงชะตาของชาวราศรีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
รับรองว่าข่าวดีใหญ่ๆ big surprise รอคุณอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งที่น่าจับตามองอย่างมากเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
หลังจากที่ดาวพระเคาะมีการมารวมตัวกันทั้งหมดห้าดวงนี้นะคะ
ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีธนูดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าชาวราศีธนูจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยค่ะ
เรียกได้ว่าในช่วงนี้คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
แถมมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบอีกด้วยนะคะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอะคิดดีทำดีทำบุญเสริมสิริมงคลกันไปเดี๋ยวก็ชีวิตดีนะคะ สาธุ และสวัสดีหมอไก่ด้วย